ปลายหน้าร้อนของประเทศไทยร้อนสมชื่อเลยจริงๆค่ะ
อุณหภูมิทะลุ สี่สิบ องศา

แต่มีข่าวดีค่ะเพราะว่าสัปดาห์หน้า
จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นร้อยละ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะคะ
ส่วนจังหวัดอะไรภูมิภาคไหน
มีฝนตกขนาดเท่าไหร่เราไปตรวจสอบกันค่ะ

อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศา

ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาค่ะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนองอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศา คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เพราะฉะนั้นชาวเรือต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วยค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศาค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับพายุไต้ฝุ่นนะคะ
ขณะที่ประเทศรัสเซียค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ
ทำให้มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น
น้ำในน้ำแข็งนะคะละลายลงมาค่ะทำให้ล้นทะลักท่วมบ้านเรือนค่ะระดับน้ำในแม่
สูงขึ้นค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยของเราเข้าใกล้ฤดูฝนเข้าไปทุกทีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเตรียมร่มกันให้พร้อมเลยนะคะ และนี่คือ